ไทยรัฐทันข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้หน่อยนะคะ
เป็นคลิปของวัยรุ่นชายถือมีดยาวเลยนะ
วิ่งเข้าไปจะไปไล่แทงคู่กรณี
ซึ่งคาดว่าทั้งสองเนี่ยน่าจะมีเหตุทะเลาะวิวาทอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์นี้ค่ะเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าวสองนำมาโพสต์ไว้นะคะ
ก็จะเห็นชายเสื้อดำเนี่ยยืนตะโกนบอกให้ชายที่ใส่หมวกกันน็อกวางมีดแล้วมาตัวต่อตัว
จากนั้นไม่นานชายที่ใส่หมวกกันน็อกก็หันมาทำท่าเหมือนจะแทง

หนีทันค่ะชายที่ใส่หมวกกันน็อกก็เลยเดินกลับไปอะนะคะ
เหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าปากซอยลาดพร้าว
ซอยสี่สิบแปดนะคะ
ที่แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางที่กรุงเทพนี่เอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ไปพบกับนายประเสริฐนามสมมุตินะคะ

เขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ทั้งสองคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณดังกล่าว
แล้วมีปากเสียงกันแล้วก็ชกต่อยกันด้วยนะคะ
คนที่จะถูกแทงเนี่ยใช้หมวกกันน็อกไปฟาดคนที่ถือมีดจนเลือดกบปากอะค่ะ
จากนั้นคนที่ถือมีดเขาก็เลยชักมีดออกมาจะไปแทง
คู่กรณีก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็จบโดยที่ทั้งคู่เนี่ยแยกย้ายต่างคนต่างไปนะคะ แบบที่แรกเขาเอาหมวกกันน็อกตีก่อนตีแล้วไอ้คันนั้นก็ล้มไอ้คนโดนตีก็ล้มแล้ววิ่งไปโรงเรียนอีกคนก็ชักมีดวิ่งตามไป
ห้ามออกไปมันก็แยกย้ายกันไป หลังเกิดเหตุการณ์นะคะก็มีตำรวจสายตรวจสนโชคชัยมาตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะคะ
แต่ทีนี้เนื่องจากทั้งคู่แยกย้ายไปแล้วไม่ได้มีเรื่องอะไรไม่ได้มีความแจ้งความอะไรกันนะคะ
ก็เลยไม่มีการดำเนินคดีจากคดีนี้เกิดขึ้น